ข้อหาของหกคนบนเรือเบื้องต้นนะผมขออนุญาตอ่านนะครับ

แรกคือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เดินเรือโดยไม่มีใบอนุญาตนี่ข้อหาหนักมากเลยนะฮะ
ทิ้งสิ่งของปฏิกูลลงแม่น้ำใช้เรือที่ใบอนุญาตหมดอายุ

ของปอเนี่ยครับ ตามหลักของนักวิชาการเนี่ย
สี่ซ้าห้ากระทงที่เขาโดนมาถือว่าเป็นข้อหาที่หนักหนาไหม?
ทิ้งขยะก็เหมือนกับทิ้งขยะมูลฝอยก็โทษปรับ

มีคดีประมาทคดีเดียวที่ โทษสิบปีปรับ
แสน โอ้ยนี่ถือว่าหนักไหมสมเหตุสมผลไหมในฐานะนัก วิชาการ คือ
มันก็สามารถที่โดยตรรกะนะ โดยโดยคดีทั่วๆไปก็คือเหมือนกับคดีรถชน ครับ
ก็คือถ้าคุณมีการเยียวยา นะเยียวยาผู้เสียหายนะ

เพราะแตงโมตายเอง พลัดตกเรือตายเอง
แตงโมไปปัสสาวะพลัดตกเรือตายเองไง

ของปอเนี่ยที่เขาโดนเนี่ยประมาทเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง เขาโดนเพราะว่าเขาไม่ได้ให้คนบนเรือ
ในฐานะเขา เป็นผู้ครอบ ครองเรือนะ ไม่ให้คนบนเรือใส่เสื้อชูชีพ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความประมาท สวมชูชีพอา

ใช่ ซึ่งเขาสู้หลุดไง อะ
คนที่สองนะครับโรเบิร์ตนะครับกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ควบคุมเรือโดยไม่ได้รับใบอนุญาตก็คือขับขี่เรือแบบสลับกับขับกระป๋อนะฮะ

แต่โรเบิร์ตเขาก็ให้ให้ข่าวว่าเขาขับเรือ

คนที่เป็นพยานในคดีนี้คือกติก
แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นกระติกมั้งเป็นแซนอะไรเนี้ย
บอกว่าเนี่ยโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือ
ในเวลาดังกล่าว นะ แล้วถ้าเกิดว่า นี่ไง ใช่

ก็ไม่ได้ขับไง ถึงเวลาก็กลับคำก็ได้

แล้วก็และอย่าลืมนะครับ การที่แตงโมตกท้ายเรือเองเนี่ย มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ ที่ถึงแม้จะเป็นโรเบิร์ตขับอะ
ตามคำให้การของ พยาน ก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่จะไม่สามารถที่จะไปควบคุมไม่ให้แตงโม ตกท้ายเรือได้
เพราะว่า เขามีป้ายบอกว่าห้าม ห้ามอยู่ตรงนี้ห้ามอยู่ตรงท้ายเรือ มันก็หลุดอีกอะ
แต่เขาขับกลางวันนะ ต้องอย่าลืมว่าขับกลางวันนะ ที่เราเห็นในวิดีโอในใน ในวิดีโอที่บางแจ๊กมาเปิดอะ

ของแซนนะครับ ข้อหาเดียวที่แซนโดนคือกระทำโดยประมาท

เมื่อวานไลฟ์ก็บอกว่าตำรวจแจ้งข้อหาอันเป็นเท็จให้กับยัดข้อหาให้กับแซนซะด้วยซ้ำนะ
จริงเขามองว่าแซนไม่ห้าม

ให้มานั่งตรงท้ายเรือเดี๋ยวตกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็พูดได้เลยว่า ก็เป็นคนที่สองต่อจากจ๊อบอะ
หลุดแบบสบายๆจริงๆเนี่ยนะ
คดีนี้ตำรวจ มีสองชุด
ชุดหนึ่งคือ ชุดที่ฝั่งมังกรพยัคฆ์
อีกชุดหนึ่งคือ ฝั่งของนนทบุรี
จริงๆชุดของมังกรพยัคฆ์เนี่ยเขาสั่งให้ไม่ฟ้องนะ
ผมจะบอกให้เลย สั่งให้ไม่ให้ฟ้องแซนเลย
เพราะผมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่า

ในฐานะนักวิชาการก็กำลังบอกว่า
สิ่งที่ ตำรวจ กล่าว ข้อหาในแก้เก้อเหรอ?
แก้ เขินเหรอเพื่อ เพื่อตอบสนองสังคมอะไรเงี้ยเหรอ? คือ การออก หมาย
การออกหมายจับเนี่ยเป็นการออกหมายจับเพื่ออะไร

ทั้งที่แซนเนี่ยอันนี้เราให้ความเป็นธรรมกับแซนนะ
ทั้งที่แซนไปให้ความร่วมมือกับ ตำรวจทุกครั้ง ใช่ ทุก
ทุกนัดเลย ไปแทบจะตรงทุกนัดเลย

ไม่รู้แต่ในความรู้สึกผมผมก็ให้ความเป็นธรรมกับทุก

มันไม่มีหลักฐานอะไรที่มันบ่งชี้เลยว่า

หรือเปล่าตำรวจอาจจะกรณีนี้หรือเปล่า

กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

มาเถียงแทนแซนเนี่ยฮะเพราะว่ากลัวแซนฟ้องหลังจากนี้ไหม?
ผมผมรอแซนฟ้องนานแล้ว

ถ้าเขาฟ้องล่ะ ผมรอรอให้เขาฟ้อง

ดูได้กี่ไลค์แล้ว อ่า
ออกสื่อผมก็บอกเลย รอแซนจนตาเหลือก

คือเราอยากพิสูจน์ว่าสิ่งที่แซนพูดมันไม่จริงไง

หลังจากเขาฟ้องอะ เขาต้องฟ้องเราว่าฟ้องเท็จ
ใช่ หลังจากนั้นเราจะต่อสู้ยังไง

ไอ้ซี่แตงโมตกท้ายเรือเป็นไปไม่ได้

เป็นการหมิ่นประมาทผม ได้เรียกจริงไหมถามด้วยความรัก

ไอ้บางแจ๊กมันก็ลวงโลกไปอย่างนั้นแหละ มัน

ถ้าผมมีถ้าผมมีจริงนะ ครับ

ไม่มีครับเพราะว่า ผมกล้าท้าเลยครับว่า
เรื่องพวกนี้ไม่มีแน่นอนเพราะว่าถ้ามีเนี่ย ผมไม่ ครับ
นะผมไม่กล้ามองหน้าลูกผมหรอก
ไม่กล้ามองหน้าประชาชนที่เป็นแฟนคลับผมหรอก
มาคดีของกติกนะฮะเราพักของเรื่องของแซนไว้ กระติก
สามข้อหาที่กระติกโดนก็คือทำลายหลักฐานในคดี
แจ้งความอันเป็นเท็จแล้วก็กระทำโดยประมาท

ผมมีหลักฐานอยู่แล้วเรื่องแก้ไขเวลา

อันนี้ชัดเจน อ่า ก็ไปต่อสู้กัน
ทำลายหลักฐานเขาอ้างว่าลบรูปถ่าย อืม

ผมก็เหมือนเดิมอะ ประมาทนี่ผมมองไม่เห็นเลยว่า กติกจะไปประมาทยังไงอะ
ครับ ในเมื่อเขานั่งอยู่ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังไอ้ตรง กาบเรือด้านไอ้ตรงตรงหัวเรือด้านซ้าย

ก็เขาบอกว่าแตงโมเดินผ่านเข้าไปเขาก็ไม่รู้ว่าแตงโมตกตกหรือเปล่า

ค่ะ แล้วก็จะประมาทยังไงเขาอ้างว่านั่งนั่งอยู่หัวเรือกลับด้านซ้าย
อืม ไอ้ประมาทเนี่ยผมบอกให้เลยว่า แทบจะ ไม่เหลือหลุดหมดอะ ครับ